จากนั้นก็ขึ้นรถบัสเดินทางต่อไปยังวัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหารทันที
เพื่อร่วมพิธีสวดพระอภิษฐรรมนายวิชัยศรีวัฒนประภาค่ะ
โดยโค้ดปูแอลผู้จัดการทีมก็นำทีมนักเตะแกนหลัก
ทั้งเวสมอร์แกนกัปตันทีม เจมี่วาร์ดี้ แคสเปอร์ชไมเคิล แฮร์รี่มากวาย
แล้วก็ชินจิโอกาซากิเข้าร่วมพิธีท่ามกลางบรรยากาศเศร้าสลดนี้
ว่าใครที่เคารพแล้วก็รักคุณวิชัยศรีวัฒนประภา
อยากที่จะมาร่วมสวดอภิษฐรรมและเคารพศพ
สามารถเข้าร่วมงานได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ แปด พฤศจิกายน
ระหว่างเวลา สิบเอ็ด โมงถึง สี่ โมงเย็น แล้วก็ สองทุ่มครึ่งถึง ห้า ทุ่มค่ะ
ส่วนวันที่ เก้า พฤศจิกายนยังคงเปิดให้เคารพศพนะคะในช่วงเช้า
โมงถึงสี่โมงเย็นและขอความร่วมมือให้งดพวงหลีด
และแต่งกายด้วยชุดสุภาพสีขาวดำค่ะ